จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของต้นไม้ต้นหนึ่ง
ที่มันยืนต้นตายไป
มันยืนต้นตายไปแล้วนะคุณผู้ชม
แต่อยู่มาวันหนึ่งมันกลับตั้งตรงใหม่เหมือนฟื้นคืนชีพได้
ต้นไม้มีชีวิตทำไมมันฟื้นคืนชีพได้ล่ะ

เลยมีผ้าด้วย แต่มันโดนตัดสัก ขาดแบบนี้เลยอะค่ะ

มันโดนผัดซะ ขาดหมดเลย
สัญญาณมันหายช่วงนั้นสัญญาณมันหายไวเล็ตไม่ค่อยดี
มันเป็นสัญญาณทีวีที่บ้านคุณผู้ชม

คือคุณเห็นไหมว่าต้นไม้ต้นนี้มันยืนต้นตายไปแล้ว
แล้วมันก็เลยสร้างความฮือหาให้กับชาวบ้านมากนะคะ
ต้นไม้ต้นนี้ยืนต้นอยู่ที่บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหนองแต้ตำบลนนไทย
อำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา ครับ
คุณดูนะผ้าสามสีอะ เกินจะเกินสามอะเอานับดีๆเจ็ดสี

ผู้ดูแลต้นไม้ต้นนี้ต่อไม้ตอนนี้นะคะ

คุณลุงสมนึกเล่าให้ฟังบอกว่าต่อไม้นี้เดิมทีเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่มากที่ตั้งอยู่บริเวณคันนา
แล้วตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นต้นไม้อะไรนะคะ
แต่ว่าเมื่อสองปีก่อนบริเวณนี้มันเกิดพายุลมแรง
พายุก็เลยพัดต้นไม้จนต้นไม้เนี่ยมันโค้นแล้วก็ล้มลง
คือต้นไม้ล้มลงแล้วนะคะแล้วก็พาดพับอยู่ตรงคันนาค่ะคุณ
เนื่องจากว่า ลำต้นมันค่อนข้างใหญ่คุณนึกออกไหมแล้วน้ำหนักมันเยอะ
ก็เลยไม่มีใครสามารถเคลื่อนย้ายลำต้นมันออกไปได้ใหญ่มากเลยเนี่ย
แสดงว่าแต่ก่อนมันเอียงกว่านี้ใช่
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าต้นไม้ตรงนี้คือต้นนี้มันตายไปแล้ว
ชาวบ้านก็เลยมาเลื่อยตัดไม้เพื่อเอาไปทำฟืนเผาถ่านแล้ว
เพราะว่ามันยืนต้นแล้วมันก็โดนแบบลมพัดตายเอียงลงมาพาดขนาดคุณ
ที่มันถูกตัดเพราะว่าชาวบ้านเขาคิดว่ามันตายแล้วไง
ก็เลยมาตัดไปนะคะแต่ว่าจู่ต่อไม้ที่ล้มลงมันก็กลับมาตรงแด่วแบบนี้
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง
ชาวบ้านบางคนเขาก็เชื่อกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นะ
มันเป็นอิทธิฤทธิ์ของรุกคเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้หรือเปล่า
ที่จะมาให้โชคให้ลาบและต้องการที่อยู่ใหม่ให้เป็นหลักแหล่ง
เจอแบบนี้ชาวบ้านไม่รอช้าค่ะคุณมาพร้อมทูบเลยค่ะ
มาพร้อมของเส้นไหว้มาพร้อมผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาพร้อมดอกไม้น้ำดงน้ำแดงมาหมดเลยค่ะ
เอามาผูกไว้ที่ต้นไม้ที่ยืนต้นตายเพื่อกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
อันนี้ตามความเชื่อของชาวบ้านนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อแหละ
ความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าความเชื่อนะมันไม่มีผิดมันไม่มีถูก
ความเชื่อมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใคร
อันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็อย่าลบหลู่แค่นั้น